เรื่องของที่ปรึกษาทางการเงินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ
ได้รับการปรึกษาจากสถาบันการเงินตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ
สามารถขยายกิจการได้ผลิตสินค้าส่งขายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
สบู่มะขาม สบู่สมุนไพรธรรมชาติที่มีสรรพคุณช่วยปรับสภาพผิว
ผลัดผิวใหม่ทำให้ใบหน้าขาวเนียนนุ่ม ดูสดใสเป็นธรรมชาติ
ขจัดปัญหาสิว ฝ้า ตกกระ จุดด่างดำ กลิ่นตัวผดผื่นคัน
บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นดูอ่อนกว่าวัย
ก่อตั้งมา ตอนนี้ก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วค่ะแล้วก็ก่อตั้งโดยคุณพ่อคุณแม่
คุณสรวิทย์ วีรพัฒน์แล้วก็คุณกัญญา ทั้งสองท่านก็ก่อตั้งขึ้นมา
ด้วยความคิดที่ว่าอยากจะให้สมุนไพรไทยเป็นที่นิยม
แล้วก็นำไปขายต่างประเทศได้ด้วย ก็เลยเปิด Product ชิ้นแรกก็คือสบู่มะขาม
และหลังจากนั้นก็พัฒนาเป็นอื่นๆ แล้วก็แตกลายมาเป็น shower lotion ตัวอื่นๆที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเป็นตัวหลัก
โดยคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดสิบ ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ที่เหลือคือสินค้าประเภทอื่น ๆ
กว่า ยี่สิบ ปีของการทำธุรกิจ เข้าสู่การบริหารงานรุ่นที่ สอง
ปัจจุบันคนหันมาใส่ใจสุขภาพและผิวพรรณและเลือกซื้อสินค้าที่เป็นสมุนไพรมากยิ่งขึ้น
กว่าจะออกสินค้าแต่ละชนิดออกสู่ตลาด ก็ได้ผ่านการคิดค้นพัฒนา
และจัดเทรนด์ลูกค้าไปด้วย อย่างสบู่น้ำนมข้าว สินค้ายอดฮิต
ที่เป็นอีกหนึ่งสินค้าไฮไลท์ของแบรนด์ค่ะ
ที่จริงเราก็เป็นอีกหนึ่งช้อยให้เขาเลือกแต่ว่าการที่เขาจะเลือกเดี๋ยวนี้
ผู้บริโภคเขามีการศึกษามากขึ้นคือศึกษาในผลิตภัณฑ์
แล้วก็คุณประโยชน์จริงของตัวผลิตภัณฑ์
ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะ ทำผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ
แล้วก็บอกข้อเท็จจริงของผลิตภัณฑ์เราที่มันทำได้ถึงตรงจุดไหน
อย่างแท้จริงนะคะก็ไม่น่าจะทำให้ผู้บริโภคผิดหวัง
แต่ละครั้งต้องทำการสื่อสารการตลาดให้ลูกค้าได้ทราบและจดจำภาพลักษณ์ของแบรนด์
เพราะมองว่าเป็นหัวใจสำคัญ
เนื่องจากปัจจุบันมีสินค้าคู่แข่ง รวมถึงสินค้าที่เลียนแบบออกมามาก
หากสินค้าเปลี่ยนไปจากเดิมแม้แต่นิดเดียว
ทำให้ผู้บริโภคปฏิเสธสินค้าได้
อย่างเช่นตัวสบู่น้ำนมข้าวใช่ไหมคะสมมตินะคะ
ตัวสบู่น้ำนมข้าวตัวนี้ คือถ้าเปลี่ยนไปนิดนึง
ตรงไม่มีสีเหลืองอันนี้ไม่ใช่ของแท้ละไม่ฉันจะไม่ซื้อ
หรือไม่มีแผ่นสีเขียวนี้เลยก็จะไม่ซื้อ
คือห้ามไปยุ่งอะไรกับของเขาเลยค่ะ
เพราะว่าลูกค้าของเราบางทีแบบไกล
แล้วก็ไม่มั่นใจกว่าจะไปถึงหลายทอดเนี่ย
เพราะแค่คุณภาพการดมการสัมผัสอย่างเดียวมันไม่ได้
คือเขาก็จะดูแบบในรายละเอียดอะเพราะฉะนั้น
ที่ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียสื่อสารกับลูกค้า
โดยจะบอกเคล็ดลับความงามการให้ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์
สอดคล้องกับพฤติกรรมของลูกค้ายุคใหม่
กว่าจะมีทุกวันนี้ได้การมีที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจ
และการตลาดที่ดีเป็นเรื่องสำคัญ
มีที่ต้องขยายธุรกิจแล้วเราต้องการว่า
เพื่อให้มีสำรองมากกว่าเราก็จะใช้บริการของธนาคารกรุงเทพ
เพราะว่าเหมือนใช้กันมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ธนาคารกรุงเทพเป็นทั้งที่ปรึกษา

เวลาเรามีโปรเจกต์ใหม่อะไรเราก็จะคอยปรึกษากับทางธนาคารตลอด
ว่าเราอยากจะขยายโรงงานลงเครื่องจักร
หรือแม้กระทั่งแบบมีตลาดใหม่ที่ไม่ใช่ตลาดสบู่
หรือว่าตลาดสมุนไพรก็ตาม
เพื่อเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
แล้วตัวเราเองก็ต้องพัฒนาด้วยในกำไรที่ผลกำไรที่เราได้มา
เพื่อที่เราจะได้ไปต่อยอดแล้วก็ยังใช้ได้บริการกันอยู่เรื่อย
ถ้าเกิดเราแบบไม่ไปต่อยอดอะเนาะยืมมาแล้วก็จบกันตรงนั้น
หรือไม่คืนกันตรงนั้นอะไรอย่างนี้ก็คงจะแบบไม่มีวันนี้
มีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างพม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย และตะวันออกกลาง
โดยกำไรในธุรกิจนี้คิดเป็นเพียงร้อยละหนึ่งถึงร้อยละห้าเท่านั้น
เพราะต้องการให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน